ต่อเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้จับแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือนะ ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำนะคะที่จังหวัดพัทลุงอ่าฮะ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวัดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นการช่วยลูกแมวค่ะ ครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสงฆ์อยุธยานะคะ เข้าช่วยเหลือแมวสองตัวค่ะ เขาพลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำที่อยู่เกาะกลางถนน โอ้โหไปอยู่

แล้วก็หาทางช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเขาติดอยู่ในท่อระบายน้ำเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์เปิดฝาท่อลูกแมวยิ่งตกใจค่ะ
มุดเข้าไปในท่อเข้าไปอีกนะคะก็เลยประสานรถดับเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านป้อมใช้น้ำฉีดไล่ตามท่อเพื่อให้ลูกแมวนั้นหนีออกมา
ผ่านไปกว่า สามสิบ นาทีครึ่งชั่วโมงค่ะ ลูกแมววิ่งออกมาเองนะคะ เป็นแมวเพศผู้อายุประมาณ สองถึงสาม เดือนเองค่ะ เนื้อตัวเขา นี่มอมแมมแล้วที่สำคัญร้องตลอดเวลานะคะ ครับ อืม
จากนั้นเราก็ได้สัมภาษณ์ว่าไปตกอยู่ในนั้นได้ยังไงลูก
อ๋อฟังไม่รู้เรื่องเหรอยังไม่เลยไม่มีเนื้อข่าวตรงนี้ อ๋อมี
ขณะที่ขายพวงมาลัยอยู่เห็นแมวสองตัวตกจากรถกระบะก่อนที่จะตกลงไปในท่อระบายน้ำ ครับ
พยายามช่วยเขาเองช่วยไม่ได้เพราะว่าท่อนั้นลึกนะ
ก็เลยเอาอาหารคอยหย่อนลงไปหย่อนลงไปแมวกินอาหาร ครับ
ก่อนที่จะไม่ได้ยินเสียงร้องของแมวอีกเลย
ก็คือลงไปช่วยไม่ได้ก็เลยเอาอาหารหย่อนลงไปนะ
สามอาทิตย์ผ่านไปหลังจากนั้นได้ยินแมวร้องอีกครั้งหนึ่ง
และเห็นลูกแมวอยู่ตรงกลางท่อเลย
ส่วนแม่แมวเกาะอยู่ที่ปากท่อมีเหล็กกั้นอยู่

จากนั้นหลังจากนี้จะนำลูกแมวไปเลี้ยง
แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าท่อ

ส่วนแม่แมววิ่งหนีเข้าไปในท่อระบายน้ำเจ้าหน้าที่

อยากรู้ว่าเขาไปอยู่ท่อระบายน้ำอยู่กลางถนนได้ไง
เขามาจากท่อริมถนนหรือว่าเขาเพิ่งเดินข้ามถนนมา
แต่ว่าท่อนี้คือมีลักษณะยาว
พอเข้าไปช่วยเขาก็ตกใจเขาก็หายเข้าไปในท่ออีก

ลูกออกมานะให้เขาช่วยหน่อยนะครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้ความช่วยเหลือ
สุนัขเพศเมียสายพันธุ์พุดเดิ้ล
น้องพุดเดิ้ลตัวนี้อายุสองเดือนเท่านั้นนะคะ
ตกลงไปในท่อเหมือนกันในเขตเทศบาลเมืองนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเปิดฝาครอบท่อออก

คุณสมทรงชูซีริอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
ชาวบ้านเล่าเหตุการณ์ว่าเดินผ่านจุดดังกล่าว
ได้ยินเสียงลูกสุนัขร้อง

พบว่ามีสุนัขตกลงไปในท่อจริงค่ะ

ก็จะนำลูกสุนัขตัวนี้ไปเลี้ยงเอง
ตั้งชื่อว่าบุญรอด